ฉันมีไอเดียดีเจ๋งมาฝากนี่ไงคะ
เพราะว่าผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุที่จังหวัดขอนแก่น
เขามีไอเดียเจ๋งมากก็คือเขามารวมกลุ่มกัน
นำขยะมารีไซเคิลแล้วก็ต่อยอด
เป็นข้าวของเครื่องใช้สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้
ตอนนี้ก็เลยมีตังค์แล้วค่ะ

แบบนี้แบบนี้คุณชนะ พากันมาที่นี่เลยนะคะ ครับ
ชุมชนการเคหะขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือภาพบรรยากาศการรวมกลุ่ม
เหล่าบรรดาผู้สูงอายุและผู้พิการ
นับร้อยคนเลยนะเขาพากันมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์
ผลิตภัณฑ์เปเปอร์มาเช่จากขยะรีไซเคิลนั่นเอ

ยอดเลยชิ้นงานนะคะก็มีหลายชนิดเลย
ไม่ว่าจะเป็นกระถางดอกไม้แจกกันมีโต๊ะด้วยนะ
มีเก้าอี้ชุดรับแขกโอ้โหของใหญ่ก็มี
หรือแม้กระทั่งขอนไม้ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของ
จังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ บรรดาปู่ย่าตายายนะคะ เออ
ท่านทำได้นะคะคุณผู้ชม
น้องใบตอง พอทำเสร็จออกมาสวยนะเนี่ย
เป็นแบบว่าชุดรับแขกอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะต้องบอกแบบนี้ว่าถูกประดิษฐ์มาจากขยะ
ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วทั้งสิ้นเจ๋งมาก
ด้วยรูปลักษณ์ที่มันแปลกตาสวยงาม
รักโลกแบบนี้ก็ทำให้ตอนนี้หูฮิตมาก
ทำให้ดูเหมือนไม้แต่ไม่ใช่ ไม้มันคือ พลาสติกที่อยู่ข้างใช่ ไม่ใช่ไม้
คือเปเปอร์มาเช่ ถูกต้องแล้ว เปเปอร์มาเช่
หนักเบาเคลื่อนย้ายง่าย ใช่แล้วแล้วก็กลายเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ฮอตฮิตมากเลยช่วงนี้คุณอุราปราบมนตรีนะคะ
ประธานชุมชนการเคหะขอนแก่นนะคะท่านก็บอกว่า
การรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุและผู้พิการที่ชุมชนแห่งนี้
นับตั้งแต่วันแรกถึงตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่เก้าแล้วนะคะ
เก้าแล้วเหรอ เก้าปีแล้วค่ะเพื่อเป็นการต้องการให้ผู้สูงอายุในชุมชน
ถ่ายทอดความรู้ต่อยอดให้กับสมาชิกสั่งสรรค์ผลงาน
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อสุขภาพและสร้างรายได้ในที่สุดด้วย
ไอ้เปเปอร์มาเช่นี่ อ๋อมาปั่นปั่น ทำมาจากกระดาษ เอามาปั่น
ใช่ค่ะแล้วก็ประกอบร่างเป็นแบบว่าข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ได้หมดเลย
โดยทุกวันนะคะเหล่าบรรดาผู้สูงอายุและผู้พิการในชุมชน
ก็จะมารวมตัวกันแบบนี้เพื่อสร้างสรรค์ผลงานมาช่วยกันผลิตเปเปอร์มาเช่นะคะ
นี่ค่ะแล้วก็วันเสาร์ทุกๆวันเสาร์ก็จะนำผลงานทั้งหมดไปวางขายด้วย
ขายที่ถนนคนเดินขอนแก่น
ขอบอกนะคะคุณผู้ชมกระแสตอบรับดีมาก
เท่านั้นยังไม่พอเขายังมีการเปิดสอนการทำเปเปอร์มาเช่
นี่เขามารวมตัวกันคือมาเขามาสอนด้วยใช่ไหม ค่ะสอน
เปิดสอนให้กับนักเรียนหรือว่าบุคคลอื่นๆที่สนใจด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆแล้วก็ไอเดียเจ๋งๆเนาะ
นอกจากจะสร้างรายได้ได้อย่างงดงามแล้ว
ก็ยังสร้างเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ
แล้วก็แก้ปัญหาจัดการขยะได้อีกด้วยเห็นไหม

ขึ้นโครงโดยใช้ขวดพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว
มาเป็นโครงแล้วก็นำพวกกระดาษเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว
มาทำเปเปอร์มาเช่แล้วก็แปะทับไป
แล้วก็ออกมาเป็นข้าวของเครื่องใช้นำไปขายลดโลกร้อน
แล้วก็มีรายได้ผู้สูงอายุก็รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง

ได้แต่ดิฉันต้องไปเรียนก่อน
เรียนเสร็จปั๊บก็สูงอายุปั๊บทันที

กว่าจะทำความเข้าใจได้น่าจะใช้เวลานาน